ดูอันนี้หน่อยค่ะอันนี้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องแปลก
คุณผู้ชมคิดดูนะในแฟลต์ทหารบ่อขยะที่เขาอยู่ชั้นสี่อะพี่
มีคนตกลงไปในบ่อขยะตายเป็นผู้หญิง
แล้วน้องชายของเขาคาใจแล้วบ่อนี้ ที่คุณผู้ชมเห็นน่ะ เนี่ย
มันจะตกลงไปได้ยังไงในเมื่อพี่สาวของฉันน่ะ
ไม่ได้มีปมไม่ได้มีเรื่องอะไรที่จะฆ่าตัวตายมาก่อน ครับ
นี่คืนวันลอยกระทงยังดื่มยังสังสรรค์อยู่เลย
แล้วจู่มาเจอเป็นศพเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา
ที่หายไปสี่วันตกบ่อขยะตรงนี้นี่แหละค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในแฟลตสวัสดิการข้าราชการทหาร
กองทัพภาคที่หนึ่งนะแถวเขตพญาไทตรงนี้นี่เอง
แล้วคืนวันพฤหัสสักประมาณสามทุ่มครึ่ง
ตำรวจสนบังซื้อเขาได้รับแจ้งว่ามีคนตายอยู่ในบ่อเนี่ย
บ่อทิ้งขยะบ่อทิ้งขยะเนี่ยมันก็ไม่ได้เปิดใช้งานนานแล้วค่ะ
อาคารสูงสี่ชั้นคุณผู้ชมคิดดูดาดฟ้ามีห้องที่ไม่ได้ล็อก
ก็คือตรงนี้นั่นแหละ ข้างในเป็นบ่อขยะอันนี้เราทำให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันชัดๆนะ
กว้างสามคูณสามเมตร ปากบ่อเอาปากบ่อก่อนสามคูณหนึ่ง
ข้างล่างอะสามคูณสามใช่ไหมมันลึกลงไปสิบห้าเมตร
แล้วคิดดูสิบ่อขยะเนี้ยอยู่บนดาดฟ้าชั้นสี่อะ ไม่ได้เปิดใช้งานแล้วก็ไม่ได้ล็อกนะ
ทีเนี้ยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูไอ้ข้างล่างอะข้างล่างอะเจอศพของนางสาวประกายแก้ว
โรธนวรกุลอายุ สามสิบหก ปี สภาพคือคว่ำหน้า แขนขาหักผิดรูป
เสื้อแขนยาวสีขาวกางเกงขายาวสีดำไม่ได้ใส่รองเท้า
นี่ค่ะแล้วร่างกายเริ่มเน่าเปื่อยแล้วเพราะว่าน่าจะเสียชีวิตมาหลายวันแล้วนะคะ
เจอกระเป๋าสะพายเป็นกระเป๋าสะพายเล็กๆสีน้ำตาลไม่ได้ใส่รองเท้า
ทีนี้ ศพอะไม่ได้เน่าเปื่อยนะคะ แล้วไม่เจอบาดแผลศพเริ่มเน่าเปื่อยค่ะ
ไม่ได้เจอบาดแผลอะไรจากการตรวจสอบข้างในกระเป๋าสะพายก็ไม่เจอมือถือ ครับ
มีอะไรรู้ไหมมีถุงยางอนามัยที่ยังไม่ได้ใช้งานหลายชิ้นด้วย
มันแปลกนะพี่ ไอ้เรื่องนี้ไปตายอยู่บนบ่อขยะชั้นสี่ อ่า
ทีนี้ก็เลยต้องถามผัวคนตายผัวคนตายเป็นทหารด้วยค่ะ คุณผู้ชม เออเออถามพี่เขาหน่อย
คือเขาเป็นทหารยศจ่าสิบเอกเล่าให้ฟังบอกว่าคืนวันลอยกระทงอะ
ผมก็ดื่มสังสรรค์กับแก๊งเพื่อนทหารกลุ่มเพื่อนทหาร
เมียผมก็ดื่มดื่มกับกลุ่มเพื่อนที่เป็นเมียทหารเหมือนกัน
พอตอนดึกปั๊บตัวผมนี่แหละพาลูกพาลูกสองขวบเข้านอน

หลังจากนั้นน่ะพวกผมกับเพื่อนๆทหารก็ช่วยกันตามหา
ไม่เจอตัวก็เลยไปแจ้งตำรวจที่สอนอบางซื่อ แปลก
เพราะผมโทรหาเมียเมียผมก็ไม่รับ
นักข่าวก็ได้กล้องวงจรปิดมาจริง
วัน เกิดเหตุนั่นแหละคุณผู้ชมไม่ต้องดูวันที่นะวันที่มันไม่ตรง แ ต่ว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเอาเวลามันตรงตีหนึ่งยี่สิบหกนาทีเมื่อกี้ ไหน เอ อเออเออ นี่นี่ตรงไหนที่ไหนตรงไหนที่ไหน อันเนี้ยเธอเดินออกจากห้องน้ำนี่คือคนตายนะ แล้วมุ่งหน้าไปทางแฟลตที่เกิดเหตุแฟลตแฟลตทหารอะ แล้วหลังจากนั้นไม่รู้ว่าว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอืมมันจะมีเรื่องอะไรได้บ้างอะ คุณผู้ชม เพราะว่าเขาบอก อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า โอ้ เออเออเออ

จำเป็นน่ะพี่คิดดูดิคนย้ายออกมา สองสาม ปีแล้วจะไปที่ตึกนั้นทำไมตึกที่ตายตึกที่เจอศพอะ ทีเนี้ยได้ข้อมูลอีกนะบอกว่าวันเกิดเหตุมีคนเห็นพี่สาวเดินไปที่ตึกนั้นท่าทางพี่ปกติเหมือนกับหันมองเหมือนกับมีคนเรียกอะแล้วพี่สาวหันมามองปั๊บแล้ว ก็หันกลับไปแล้วก็เดินขึ้นตึกแล้วก็มีคนมาเจอเป็นศพเลยอะ อ่าอ่า

พี่สาวผมกับพี่เขยไม่เคยทะเลาะอะไรกันแรงๆและอีกอย่างพี่เขยก็ยังช่วยตามหาเมียเขาอยู่เลย เบื้องต้นนะตำรวจสอบปากคำไปเป็นสิบปากเลย อืม

กลุ่มเพื่อนผัวที่เป็นทหารที่กินเหล้ากันในคืนวันลอยกระทง

ตั้งประเด็นเอาไว้ว่าเอ๊ะหรืออาจจะถูกชิงทรัพย์เหรอ

หรือว่าคนตายไปเคลียร์เงินกับลูกหนี้
เพราะว่ามันมีการให้ยืมตังค์กันแล้วก็ไม่ได้คืนนะคะ

เดี๋ยวครอบครัวจะเอาศพไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดตะขบที่ปักทงชัยของโคราช
แต่เรื่องนี้มันก็ยังมีเงื่อนงำอยู่นะ

ตกบ่อขยะลึกสิบห้าเมตร